สำหรับการตัดสินใจว่าอังกฤษจะอยู่หรือว่าจะไปจากสหภาพยุโรป
โดยผลการสำรวจความคิดเห็นในเวลาอีกเพียงสองวัน
ซึ่งจะทำให้มีคนตกงานจำนวนมากและเกิดวิกฤตการเงินครั้งใหญ่
พร้อมเตือนว่าธนาคารกลางอังกฤษอาจไม่มีศักยภาพเพียงพอ
ที่จะรับมือกับวิกฤตเศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้นตามมา
ประกาศนะครับว่าหากผลประชามติออกมาว่า
ตลาดหุ้นอาจจะต้องถูกปิดลงชั่วคราว

ซึ่งขณะนี้รัฐบาลได้เตรียมมาตรการระยะสั้น
สำหรับรับมือแล้วแต่ว่าในระยะยาว
ยังไม่ได้วางแนวทางใดทั้งสิ้น

ได้กล่าวในนามของสโมสรฟุตบอลยักษ์ใหญ่

เสียงสนับสนุนให้อยู่ต่อเพิ่มจากร้อยละสี่สิบแปดขึ้นมาเป็นร้อยละ

ขึ้นอยู่กับจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์ในวันลงคะแนนจริงครับ